คุณผู้ชมครับตอนนี้เองแต่ละจุดบนโลกของเรา

คงต้องเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนอีกครั้งหนึ่ง

สร้างความเสียหายในหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ

พายุฤดูร้อนครั้งที่แล้วเข้าถล่มเมืองไทยของเรา
สร้างความเสียหายไปถึง สิบเก้า จังหวัด ห้าสิบห้า อำเภอ เก้าสิบ ตำบล สามร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน
มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายไปกว่า สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลังคาเรือน
มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งหมด สาม คนด้วยกัน
อย่างที่บอกแล้วครับว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปชาวอีสาน
ภาคตะวันออกคงต้องเตรียมรับมือความแปรปวนสภาพอากาศอีกครั้งหนึ่ง

มี๓จังหวัดที่ตอนนี้มีปริมาณฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐาน
จุดแรกก็คือตำบลเวียงพางคำจังหวัดเชียงราย
จุดที่สองนะครับตำบลจองคำจังหวัดแม่ฮ่องสอน
จุดที่สามก็คือตำบลบ้านดงจังหวัดลำปาง
ซึ่งตอนนี้ค่ามลพิษทางอากาศนั้นส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ
จากอากาศร้อนในเมืองไทยไปดูที่สหรัฐอเมริกากันหน่อย
พายุส่งท้ายฤดูหนาวที่ยาวนานผิดปกติ
บาลญี่ปุ่นมอบให้แก่สหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพัน
ระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นนะครับ

เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้

จนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในกรุงลิมาเมืองหลวงของเปรูครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ประชาชนจำนวนมากติดค้างตามสถานที่ต่าง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องหาทางช่วยประชาชนข้ามถนนที่กลายสภาพเป็นแม่น้ำที่เชี่ยวกราก
จากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิต สาม คนนะครับ
ภัยพิบัติครั้งนี้เกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญที่ปีนี้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประเทศเปรูครับ
ไปดูที่เวียดนามกันบ้างใกล้บ้านเรานะครับ
เกิดเหตุมีผู้ชายสามคนครับเมาสุราคึกขนองไปเปิดประตูอ่างเก็บน้ำ
ในจังหวัดฟู้เอี้ยนริมทะเลของเวียดนาม
เปิดเสร็จปุ๊บปรากฏว่าน้ำมีการทะลักออกมากว่าสองล้านลูกบาทเมตร
เท่ากับน้ำในสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิก แปดร้อย สระ
ไหลท่วมไร่อ้อยของชาวบ้านเสียหายหลายพันตันเลยทีเดียว
การกระทำเช่นนี้อาจจะส่งผลต่อสถานการณ์น้ำของเวียดนาม
ฤดูแรงที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับ
ในขณะที่เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
สำนักข่าวไอริฟในอิราณมีการรายงานนะครับว่า
ได้เกิดคลื่นยักษ์ซึนามิอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
บริเวณชายหาดเมืองแดเยอร์ทางตอนใต้ของอิหร่านนะครับ
เป็นเหตุทำให้มีชายวัยห้าสิบเอ็ดปีเสียชีวิต
ขณะที่มีเด็กชายและก็นักท่องเที่ยวอีกห้าคนสูญหาย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบเจ็ด คนนะครับ
โดยคลื่นยักษ์ซึนามิครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว
แต่เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปวนมีฝนตกหนักคลื่นลมแรง
จนทำให้เรือประมงหลายลำอับปลางในทะเลครับ
และนี่แหละครับคือเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์บนโลกของเราใบนี้นะครับ
การติดตามข่าวสารต่างก็ช่วยลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เหล่านี้ได้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ